บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐมื้อบ่ายแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เติมความแซ่บกันกับเราสองสาวเช่นเคยวันนี้อยู่กับขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้คุณคะบอกเลยอารมณ์ดี ทำไมคะ?
อยากจะเริ่มด้วยเรื่องราวหวานกันบ้างนะคะของคุณก๊อตพิชยะแล้วก็ อันนี้หวานหรือเลี่ยน
เออก็เกือบแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะเลี่ยนแล้วนะคะ นิดเดียวจะเลี่ยนแล้วเนาะ
ก็ยินดีกับเขาด้วยค่ะล่าสุดนั้นโชว์ความหวานมีการเป็นห่วงเป็นใยกันด้วยนะ
เพราะว่ามีการส่งกล่องยงกล่องยาแม้จะว่ายังไงเดี๋ยวไปดูกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
บอกเลยว่าเอาใจใส่คู่นี้เอาใจใส่กันมากเลยของสำหรับคู่รักลมพัดหวน
ขวัญอุสามณีแล้วก็กอพิชยะนะคะและต้องยกป้ายไฟเอาใจ เอฟ ซี ไปเลยเต็มๆค่ะ
แล้วก็อยากจะเป็นคนป่วยแบบนักแสดงสาวหน้าตุ๊กตาขวัญอุสามณีบ้างกันเลยทีเดียว
สาวขวัญเนี่ยโพสต์ภาพตัวเองที่ออกอาการปลื้มปริ่มสุดเลยค่ะ
กลองยาที่ได้รับมาจากหวานใจคุณก๊อฟพิชยะ
เมื่อฝ่ายชายนั้นบรรจงทำกลองยาพร้อมจัดตารางเวลารับประทานยานะคะให้เธอมาเสร็จสับเลย
แล้วก็นี่ไม่ลืมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วยทำเป็น checklist วันแล้วก็เวลามาพร้อมกับข้อความแสดงความใส่ใจด้วย

ก็เนี่ยแหละมีบ้างไหมล่ะอย่างนี้ไม่เคยจะมีกับเขา
ไม่ต้องการกล่องยาดิฉันขอค่ารักษาพยาบาลรับเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะ

ขวัญอุสามณีค่ะก็เป็นผู้หญิงที่โชคดีสุดเลยนะคุณ
แล้วก็เธอก็บรรยายความรู้สึกค่ะผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าได้รับกล่องยาแล้วนะคะเธอยอมที่จะเป็นคนป่วย
นี่เป็นไงบอกแล้วอีกนิดเดียว

เพราะนอกจากหนุ่มคนรู้ใจจะเป็นคนดีแล้วนะคะยังเป็นคุณหมอส่วนตัวที่ดีอีกด้วยค่ะ
พร้อมคอมเมนต์ให้ทั้งคู่เนี่ยดูแลกันและกันตลอดไปด้วยค่ะ อืม
เป็นไงคุณเห็นเขาหวานแบบนี้อยากจะเป็นสักโรคสองโรคดูไหมคะ?
ตอนนี้เหรอก็เป็นโรคซับจาง

อันนี้ไม่คุยกันพอดีว่าแบบร่ำรวย
ร่ำรวยความสุขไงดูข่าวบันเทิงอย่างนี้